สาม

อ่านี่เป็นเซตแพนกวินนะ
แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยน้องโชว์จบกันไปแล้วด้วย
สำหรับวิ่งไปสิแพนกวิน
มีอีกหนึ่งเซตยืนรอความน่ารักอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ

ส่งมาให้เพื่อน สวัสดีค่ะ นิกกี้ค่ะ

ส สวัสดีค่ะวิวค่ะ
ร่าเริง อะครบถ้วน
หยอกหยอกหยอก ตกตกใจ สวัสดีค่ะ นายค่ะ
ยังไม่หมดเลยอีกหนึ่งคนค่ะ อันนี้อาจจะคุณแม่นิดนึง

วันนี้สดใสทั้งสิบสองสาวแล้วมาแต่งตัวปกติจะต้องแต่งตัวเหมือนกัน

อะไรยังไงเล่าให้พวกพี่ฟังหน่อยจ้าน้องไข่มุกเลย
ค่ะก็เพลงที่เพิ่งจบไปนะคะ มีเพลงชื่อว่า

ก็สำหรับความหมายของเพลงนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่า
เราอะเหมือนเป็นเพนกวินค่ะ ใช่เพราะ อ๋อเหรอคะ
เหมือนเพนกวินจะเป็นสัตว์ที่ขี้อายแล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้ แล้วก็ไม่กล้าวิ่งไปบอกชอบคนที่เราชอบสักที

วิ่งไปบอกชอบคนที่เราชอบค่ะ

เจอปัญหาอะไรยังไงตอนถ่ายทำอะไรบ้างไหมคะ
ยากเย็นขนาดไหนให้น้องสัจจังเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ เรียกว่าของเราไม่ถ้าตัวไม่ค่อยมีปัญหากัน
แต่ว่าของเราจะใช้เวลาถ่ายทำนานดีกว่าค่ะ
ก็ตั้งแต่เช้าแล้วก็เช้าอีกวันหนึ่งไปเลย

ก็ใช้เวลาถ่ายทำกันนานมาก
เพราะว่าแต่ละซีนก็จะมีความละเอียด
แล้วก็มีความ จิกๆเล็กๆน้อยๆอะไร อย่างนี้ก็เลย เก็บรายละเอียด เยอะ มาก ค่ะ รายละเอียดค่อนข้างเยอะ เอา จริงๆ แต่ว่า ดูใน เอ็ม วี นะคุณผู้ชมคือน้องๆสดใส กันมากดู ไม่ออกเลยนะว่าถ่ายกันข้ามวันข้ามคืนขนาดนี้ เออ ลูกกวาดมาเลย อืม ค่ะ ชอบชุดอะค่ะอ่าชุดนี่คือเป็นไงคะเราใส่มาแล้วแบบชอบไหมเอ่ยเป็นแบบ เพนกวินเลยอืม ค่ะ อะหนูเดิน ยังไงเวลาวิ่งไปน่ะเพนกวินมันวิ่งยังไงอะคะอะ เดินมาข้าง หน้าที่หนึ่งลูกเดินเดินมา ข้างหน้าหนึ่งคนหนึ่งคน ก็ได้ ใคร เลย
คนสงสัยนะว่าทำไมน้องเต้นแล้วเจ้าหัวเพนกวินเนี่ย

ใส่ไว้ในหมวก สะบัดแรงแค่ไหนก็ไม่หลุดแล้วตอนนี้

สำหรับท่าเต้นยากไหมคะเพลงนี้

ก็ยากนิดนึงค่ะเพราะว่า
ต้องฝึกเต้นยากต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ

สาวแพนกวินด้านหลังสามสาว
เพนกวินขอดุ๊กดิ๊กหน่อยจ้า
ถ้าใส่ก้น
ตึงตึงหลัง เอ้ยน่ารัก เออ น่ารัก ประมาณนี้ ค่ะ อะเดี๋ยวขอพร้อมเพลงอีกทีนึงแล้วกันนะ

นี่ตอนไหนก็เต้นได้อะเออ
มาแล้วเท่านี้ค่ะเท่านี้ค่ะ วิ่งวิ่งวิ่งให้มันวิ่งอย่าหยุดอยู่แค่

ใช่ไหมเป็นไงต้องเป็นกัน คือน่ารักมาก คือแบบเห็นแล้วใจละลาย ปกติเนี่ย
เห็นน้ำแข็งจะต้องละลายแต่ตอนนี้ใจละลายแล้วค่ะ

ผ่านไปอีกหนึ่งเซตน่ารักไม่แพ้กันจะบอกเลย
ว่าเซตนี้เป็นอีกหนึ่งมิติของการบอกรัก

แต่จะขยิบทีสองทีไม่ได้ขยิบกี่ทีคะน้องนิกกี้

แบบนี้
เดี๋ยวขอนิดนึงได้ไหมให้น้องๆแบบขยิบตาให้กับตากล้องนิดนึง
ให้กับแฟนทางบ้าน

เริ่มจากน้องแพนด้า ขยิบ ตาสาม ทียัง ไงให้รักเออ นี่ ซูมหน้า ได้ ซูม หน้าได้ ขยิบตาสามทียังไงให้รักใช่ไหมคะ อะ หนึ่ง สอง สาม เออทันไหมทันไหม เมื่อกี้ เก็บไม่ทันเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะก็หนึ่ง สองสาม เอ อ แบวสุด อะไม่ทันขออีกทีไม่ทันขออีกที โอ๊ย นี่ อะพาขวัญบ้างพาขวัญอย่ายอมพี่แพนด้าเขา
เหลือครั้งเดียวได้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะได้
ถ้าสามครั้งแล้ว

เออ เอาใหม่นะคะ
หนึ่งสองสาม นี่ขี้อ้อนอะเออ
อะน้องเล็กน้องเล็กนิกกี้บ้าง ได้ค่ะ หนึ่ง
สองสาม โอ้ยใจ
ละลายเลยอะ

วิกสามทีพอดี เลย กิม มิกอะมีกิม

หวะได้ เมื่อกี้อยากเมามากค่ะเมื่อกี้
พี่น้ำใสบอกว่าฉันทำไม่ได้

น้ำใสผ่านไปอีกสองสาว

ค่ะ โอ้ย น่ารัก
นายคนสุดท้ายอย่ายอมเขาลูกอย่ายอมเขา อะ หนึ่งสองสาม
นี่

เอาเป็นว่าให้ให้ทีมวิ้งเนี่ยเล่าเรื่องบทเพลงเขาก่อน

ก็เป็นเพลงสไตล์บอกรักเหมือนกัน
ก็เพลงวิ้งควาซันไคหรือว่าวิ้งสามครั้งนะคะ
เป็นเนื้อหาประมาณแบบว่าเราเป็นเด็กสาวนะคะที่กำลังแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่
แต่ว่าก็อายเกินกว่าที่จะบอกเขาไปตรง
ก็เลยแบบคิดนิดเอ๊ะวิธีไหนนะจะทำให้แบบว่าเขารู้ว่าเราชอบเขา
ส่งสัญญาณโดยการขยิบตานะคะ เหมือนส่งใจไปให้เขานี่
แล้วคือในเอ็มวีเนี่ยเห็นบอกว่าขยิบตาทีปุ๊บผู้ชายในเอ็มวี

เหมือนยิงหัวใจเขาปิ้วแล้วก็อ้า
ท่าเต้นล่ะคะท่าเต้นยังไงบ้างคะ

เชิญด้านหน้าตัวแทนหมู่บ้าน ตัวแทนหมู่บ้านนะคะ
สามคน ปูพลาดเลย ก็นะ
นะคะอยากจะบอกว่าเป็นเหมือนกับว่า say hello แบบว่าวิ้งสาม
ครั้ง จริงๆ อันนี้มันคือขนตา

พี่คงแบบว่าใหญ่มาก

ก็ อะขอท่อนฮุกหนึ่งทีแล้วก็เต้นพร้อมๆกันอะ

ฉันส่งวิ่งสามครั้งคงเข้าที่จะส่งวิ่งสามครั้งจากใจไปให้เธอ
มันแทนการสื่อสารที่ชัดเจนกว่าคำพูดไหม
ให้เป็นเสียงกระซิบที่ส่งมาจากในดวงตา

น่ารักจังเลยอะ น่ารัก จังต้องมี เพนกวินเลยเนาะคือน้ำใส ลูก เพื่อนอยากเต้นอยู่เพื่อนอยากเต้นอยู่
ความท้าทายของเพลงนี้คือต้องเต้นให้มันพร้อมกันด้วยถูกต้องไหม
จะบอกว่าน้องแต่ละคนเรียนไปด้วย

อะตัวแทนหมู่บ้านน้ำใสน้ำใส แบ่งเวลายังไงบ้างเออ
ความท้าทายของของเพลงนี้กับงานนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ

การเต้นไปพร้อมๆกันการร้องด้วยค่ะ บางคนก็ ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยงงมากก็ทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ไม่ขอขออีกครั้งหนึ่งที่ค่าที่แบบพยายามเต้นแล้วก็วิ่งด้วยอะค่ะ โอ้ ฉัน ส่งวิ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ เอออุ้ยความจริงหนูเดบิวต์มาเป็นสายสวยนะพี่ แต่ว่าเธอเป็นไอดอลสายฮาเนาะ อ๋อ